คุณผู้ชมค่ะเผลอแป๊บเดียว
นี่คู่รักวัยทีนคู่หวานคู่นี้ค่ะ
พีชพัชระกับแพทิเซียกูธนั่นเอง

คู่นี้นะแป๊บทำไมถึงครบปีไวจัง
เพิ่งจะเห็นลงรูปคู่แต่ก็มีโมเมนต์หวาน
ให้เราติดตามกันบ่อยอยู่พอสมควรเลยนะคะ

เขาก็มีไปดินเนอร์กันสองต่อสอง
มอบของขวัญให้กันแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายคุณค่ะ

เพราะว่าอยากให้เก็บไว้เป็นแค่เรื่องของคนสองคน

สำหรับความรักครั้งนี้ลงตัวแฮปปี้มาก
สวนทางกับหลายคนที่เคยสบประมาท
สมัยแบบเริ่มเปิดตัวบอกว่าคู่นี้ไปไม่รอดหรอกนะคะ
สำหรับเธอสิ่งสำคัญมันคือการพิสูจน์มากกว่า

พอบอกได้ไหมเออว่าให้อะไรกัน
อยากเก็บไว้เป็นวันของเราสองคนมากกว่า
เขาถูกใจของที่เราให้ไหม เขาแสดง น่าจะถูกใจนะคะ น่า

แบบก็แค่แบบว้าวไม่น่าจะว้าวนะคะ

เขาเป็นไงบ้างเขายังเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรก โอ้เขาเหมือนเดิม

เพราะฉะนั้นเราก็แค่เราก็ใช้ชีวิตคู่แบบ

เราไม่ได้พยายามไปแบบเพ่งเล็งว่าเอ้ยเราแบบ